มนุษย์ทุกคนมีเกียรติยศของความเป็นมนุษย์
และมนุษย์ทุกคนจะคงดำรงเกียรติยศของตัวเองได้
ก็ต่อเมื่อไม่ไปเหยียบย่ำเกียรติยศของคนอื่น
ถ้าตัวตนของผมคือผมเป็นคนสบาย
ชอบคบหาผู้คนพร้อมที่จะให้เกียรติคนทุกคน
แต่ว่าไม่พร้อมที่จะรับการเบียดบังเหยียบย่ำ
เกียรติยศศักดิ์ศรีไม่ได้หมายความว่า
อยากจะลุกไปราวีกับใครอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่
แต่ผมคิดว่าเมื่อเราให้ความเคารพต่อคนอื่น

ทุกฝ่ายเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครอบครอบครัวผมมีคำพูดอยู่คำหนึ่ง
คือจงหยิ่งในเกียรติแต่อย่าเหยียดผู้อื่น
ผมคิดว่ามนุษย์ทุกคนมีเกียรติยศของความเป็นมนุษย์
และมนุษย์ทุกคนจะคงดำรงเกียรติยศของตัวเองได้
ก็ต่อเมื่อไม่ไปเหยียบย่ำเกียรติยศของคนอื่น
ถ้าผมขอเงินคุณวันนี้ห้าบาท

ถ้าผมขอเงินคุณวันนี้ห้าสิบล้าน

ผมเข้าใจว่าเพราะเขาไม่มี
เอาน้าชายผมเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นจริง

เป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นจริง ครับ

ว่าหลักฐานเป็นเจ้าของกันตั้งแต่ปีไหน
มีความถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรไปดู
ซึ่งผู้คนก็จะทราบอย่างที่เรียนนะ
ผมเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นตั้งแต่ผมอายุสิบสอง สิบ
ค่าตอบแทนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเป็นอัตราโทษ
จากเดิมเนี่ยคดีก็เป็นคดีปลุกปั่นยุยง
มันก็ไปถึงคดีที่โทษสูงสุดประหารชีวิต

ผมยืนยันว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานรับจ้าง
มันไม่ได้เป็นงานที่เรียกร้องค่าตอบแทนเป็นเม็ดเงิน

ไม่ว่าจะเป็นแกนนำไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน
ที่เขามาร่วมต่อสู้ ผมยืนยันได้แบบนั้น
และถ้าหากสิ่งที่ผมทำมากว่า สิบ ปีแล้ว
มันเป็นเรื่องค่าตอบแทนมันเป็นเรื่องสินจ้างรางวัล
ผมไม่จำเป็นต้องมายืนอยู่ตรงนี้ณวันนี้ก็ได้

ผมเข้าใจว่าความเป็นผมอาจจะถูกหยิบไปใช้งาน
ได้มากกว่าหลายๆคนที่เปลี่ยนขั้วย้ายข้างไปแล้วหรือไม่
ถ้าผมเห็นว่าการข้ามฟากไปยืนอยู่อีกด้านหนึ่ง
มันอาจจะแลกมาด้วยยศศักดิ์อำนาจวาสนาหรือเงินทองมากมาย
ผมได้ยินหลายๆคนเขาพูดกันว่าเดี๋ยวนี้
ฝ่ายผู้ถืออำนาจเขามีเม็ดเงินมหาศาล

ด้วยความเคารพนะครับผมไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยัน
แต่บางทีเราได้ยินว่าสามสิบล้านห้าสิบล้าน
เป็นเรื่องสบายๆสำหรับสสจะย้ายขั้ว

แต่ไม่ต้องมาคุยกับผมนะครับ ยังไงผมก็ไม่ไป
สู้ทางการเมือง ผมไม่เคยคิดนะฮะ
ว่าเขาเหล่านั้นเป็นคนชิงชังต่อชาติบ้านเมือง

ผมไม่เชื่อแล้วว่าคนอย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลและพวก
ที่ออกมาเป็นกลุ่มพันธมิตรเนี่ยต้องการให้บ้านเมืองพินาศล่มจม
เช่นกันฮะคุณแบบคนแบบคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
และคณะก็ไม่ได้ออกมาเพื่อให้ประเทศไทย
มันถึงคราวที่จะต้องพังพินลงไปต่อหน้า

เราต่างประสงค์ดีต่อบ้านเมืองนี้ด้วยกันนี่แหละครับ
เพียงแต่ว่าเรามองกันคนละด้าน
การอยากจะให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าของเรา

มันก็เลยส่งผลแตกต่างกัน
มันก็เลยปรากฏเป็นทิศทางแตกต่างกัน
แต่ว่าผมไม่ได้ยอมรับ
ถ้าใครจะมาบอกให้ผมเชื่อว่า
คนที่คิดไม่เหมือนเราเป็นคนชั่ว
เป็นคนเลวเป็นคนที่ต้องกำจัดให้หมดจากประเทศนี้
เพราะถ้าหากว่ายังมีคนแบบนี้อยู่คนพวกนี้อยู่

ผมคิดว่าบ้านเมืองจะไปต่อข้างหน้าได้
มันต้องมีคนแบบนี้ครับทุกกลุ่มเนี่ยอยู่ด้วยกัน

มันเป็นความจริงว่าทุกสังคมก็มีคนคิดแบบนี้ครับ

ด้วยหลักการที่เป็นที่ยอมรับร่วมกัน
ด้วยกฎกติกาที่เป็นธรรม
และทุกคนทุกฝ่ายเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน
นี่ต่างหากเป็นสังคมที่เราปรารถนา
ชั้นต้นพิพากษาจำคุกสี่ปีสี่เดือน
ศาลอุทธรณ์ลดเหลือสองปีแปดเดือน
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างกระบวนการของศาลฎีกาครับ

พวกผมก็เห็นว่าเราไม่ได้มีความประสงค์

เราเพียงต้องการไปชุมนุมไปพูดจาปราศัย

เมื่อมันเกิดเหตุการณ์ที่ลุกลามไปจนถึงขั้น

ก็ถือว่าผิดเป้าประสงค์
เราไม่อยากให้มีใครเจ็บไม่อยากให้มีใครตาย

ก็เลยกลับคำให้การเป็นรับสารภาพ
ในเหตุการณ์คืนนั้นนะครับ
ส่วนว่าศาลท่านจะพิจารณาอย่างไร

แล้วก็อยากเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

นี่คือจุดเริ่มต้นของการลงสมัครสส.
ตั้งแต่อายุครบ ยี่สิบห้า ปี
แต่ว่าในที่สุดมันก็เกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจปี
และผมก็ออกไปร่วมต่อสู้กับพี่ๆน้องๆผู้ร่วมอุดมการณ์
หลังจากนั้นชีวิตผมก็เดินอยู่บนเส้นทางการต่อสู้เรื่อยๆ
จนมาเป็นรองโฆษกรัฐบาลเป็นโฆษกรัฐบาล

ถ้าหันไปมองจากจุดเริ่มต้น
ก็ถือว่าผมเดินมาไกลกว่าเป้าหมายที่วางไว้
แต่ว่าในขณะเดียวกันถามตัวเองวันนี้
ว่านั่นคือสิ่งที่เป็นสุดยอดปรารถนาในชีวิตอยู่หรือไม่
เป็นสิ่งที่จะต้องได้ต้องมีต้องเป็นให้ได้

ตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่
วันนี้คำว่านักการเมืองสำหรับผม
จะมีหรือไม่มีที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้
มีหรือไม่มีตำแหน่งก็ได้

คุณเป็นนักการเมืองที่ประกาศจุดยืนต่อสังคมอย่างไร
คุณประกาศหลักการที่คุณยึดถืออย่างไร
แล้วตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต

คุณยังรักษาหลักการและจุดยืนนั้นหรือไม่
ชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ไม่มีโอกาส

สำหรับผมก็พร้อมที่จะอยู่ในโลกของความเป็นจริง

อาชีพอื่นๆก็พร้อมที่จะเป็นนักคิดนักเขียน
พร้อมที่จะทำงานด้านศิลปะวัฒนธรรม

แล้วก็เลี้ยงชีพส่งเสียตัวเองเรียนมาตั้งแต่

อาจจะมีการมองหาลู่ทางทางธุรกิจ

เพื่อให้ชีวิตให้ครอบครัวดำเนินต่อไปได้
ผมไม่ได้ผูกยึดกับคำว่าการเป็นแกนนำของกลุ่มก้อนการต่อสู้
ผมไม่ได้ยึดติดกับความเป็นหรือไม่เป็นรัฐมนตรี
สิ่งนี้เมื่อมันเกิดขึ้นเราก็ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ
เมื่อมันไม่ได้มาอยู่กับเราอีกแล้ว
หรือเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปในสถานะดังกล่าว